เกิดในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี

อาคารพาณิชย์นั้นเสียหายไปถึงสี่คูหาด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณใกล้กับแยกซอย

มีอาคารได้รับความเสียหายไปสี่คูหาจากการถูกเพลิงไหม้
เป็นทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นคลินิกทันตแพทย์ร้านจำหน่ายผ้าไหมร้านจำหน่ายเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ถูกเพลิงไหม้สองคันเหลือแต่โครงรถและเครื่องยนต์

ทางด้านของนายธีรวุฒิอังสุจินดาอายุห้าสิบเอ็ดปี
ของร้านจำหน่ายผ้าไหมที่ถูกเพลิงไหม้ไปด้วยเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้มันมีไฟดับที่ร้านแล้วก็ระแวกใกล้เคียง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาแก้ไข อะพอเจ้าหน้าที่มาทำ
เอาไฟมันก็ติดเหมือนเดิม สักพักหนึ่งมันดับอีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็มีเสียงหม้อแปลงไฟระเบิดแบบดังสนั่นทั่วตลาดเลยครับ
จากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วแน่นอนหม้อแปลงมันอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
หน้าอาคารมันก็ลามเข้าไปตัวอาคารนะก็ไหม้ไปสี่คูหาด้วยกันนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็บอกว่า
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรทำให้หม้อแปลงระเบิด
หลังจากนี้ก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขระบบไฟฟ้าโดยด่วน
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถกลับมาใช้ไฟได้ตามปกติในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ